ในเดือนพฤษภาคมนะครับมีอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ที่ประเทศไทยนั้นต้องเผชิญ
นั่นก็คือปัญหาการค้ามนุษย์นั่นเองครับ
ปัญหาดังกล่าวนี้ทำให้ประเทศไทยถูกจัดอันดับ
ร่วงลงมาอยู่ในอันดับ tier สาม
ในรายงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์โดยต่างประเทศนะครับ
และนี่เองครับทำให้ทางการไทยต้องใช้มาตรการในการแก้ไขปัญหาขั้นเด็ดขาด
และเอาจริงเอาจังจนกระทั่งปัญหานั้นเริ่มคลี่คลายครับ
คดีค้ามนุษย์โรฮิงญาเริ่มต้นจากคดีเล็กที่เกิดขึ้น
ในพื้นที่อำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราช

ญาติของเหยื่อในขบวนการค้ามนุษย์ชาวโรฮิงญา
เข้าแจ้งความกับตำรวจว่าญาติของเขาถูกในหน้าค้ามนุษย์กักขังไว้บนยอดเขาแก้ว
ซึ่งอยู่ในพื้นที่ปาดังเบซาอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา
โดยในหน้าคมขู่ให้ญาตินำเงินไปถ่ายตัว
ไม่เช่นนั้นจะถูกฆ่าทิ้ง
ตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราชจึงประสานผู้บังคับบัญชา
ก่อนจะเปิดปฏิบัติการเข้าช่วยเหลือชาวโรฮิงญาได้อย่างปลอดภัย
ซึ่งจุดนี้เองทำให้สังคมได้เห็นภาพแห่งความโหดร้าย

ซึ่งเป็นเทือกเขาที่กั้นระหว่างประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้าน
มีค่ายที่พักชาวโรฮิงญาขนาดใหญ่หลายสิบค่ายซุกซ่อนอยู่
แต่ละค่ายมีการจัดวางระบบไว้เป็นอย่างดี
มีที่พักที่หุงหาอาหาร
และบางแห่งมีห้องควบคุมทรมานชาวโรฮิงญาที่คิดจะหลบหนี
แต่ที่น่าเศร้าใจไปกว่านั้นคือพื้นที่โดยรอบค่าย
มีหลุมศพที่ใช้ฝังร่างชาวโรฮิงญาจำนวนมาก
เพื่อให้เข้าใจถึงปัญหาการอบพยพย้ายถิ่นฐานของชาวโรฮิงญา
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ที่รัฐยะไข่ประเทศพม่า
ซึ่งเป็นจุดต้นทางของขบวนการค้ามนุษย์โรฮิงญา
ด้วยสภาพความเป็นอยู่ที่แสนลำบาก
ประกอบกับชาวโรฮิงญาถูกมองเป็นพลเมืองชั้นสองของชาวพม่า
ทำให้พวกเขาต้องทำทุกวิถีทางในการแสวงหาอนาคตที่ดีกว่า
แม้จะต้องเสี่ยงต่อการถูกขบวนการในหน้าค้ามนุษย์
นำไปหาผลประโยชน์ไม่ต่างกับธาตุมนุษย์เมื่อในอดีต
ในการสืบสวนทำคดีสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ระดมนายตำรวจฝีมือดีกว่าร้อยนาย
ซึ่งหนึ่งในนั้นคือพลตำรวจตรีปวีนพงศิริน
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดเข้าคุมงานสอบสวน
จนสามารถอนุมัติออกหมายจับผู้ต้องหา
ซึ่งมีทั้งข้าราชการตำรวจทหารนักการเมืองท้องถิ่น
และผู้มีอิทธิพลในพื้นที่รวมแล้วนับร้อยคน
การดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ต้องหาเป็นไปอย่างมีระบบ
เพราะสารอาญาได้เปิดแผนกคดีค้ามนุษย์
ขึ้นมาพิจารณาคดีที่มีความซับซ้อนขึ้นโดยเฉพาะ
แม้คดีนี้จะมีผู้ต้องหาถูกจับแล้วนับร้อยคน
แต่ยังมีผู้ต้องหาที่เป็นข้าราชการและคนมีสีอีกจำนวนมากที่ยังคงหลบหนี
และไม่มีวี่แววว่าจะได้ตัวมาดำเนินคดี
ซ้ำร้ายเมื่อหัวหน้าพนักงานสอบสวนในคดีถูกคมคู่คุกคาม
จนต้องขอลีภัยไปต่างประเทศ
และเป็นประเด็นของสื่อต่างประเทศในขณะนี้
หากประเทศไทยต้องการหลุดจากการจัดอันดับรายงานการค้ามนุษย์เทียสาม
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเร่งแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น

ประเทศไทยมีความจริงใจในการแก้ปัญหาการค้ามนุษย์
และนี่ก็เป็นอีกผลงานข่าวของกองบรรณาธิการไทยรัฐทีวี
ที่ถูกบันทึกไว้ในบันทึกไทยเดือนพฤษภาคมปี สองพัน